การเดินทางที่ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยอีกสักเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่จะไหลลงมาแล้วเหตุการณ์นี้ก็มีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนเหลือเกินเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราได้คลิปมาอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปที่
หนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เป็นน้องอายุสิบห้านะคะ
น้องก็ได้รับบาดเจ็บด้วยแล้วน้องถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะ
เราจะได้ยินเสียงเสียงหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะคือภาพเป็นสีดำเพราะว่าน้องเนี่ยอันนี้เป็นภาพตอนที่น้องเขากลับกำลังเดินทางกลับเขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เขาถ่ายภาพว่าโอ้คนมันเยอะนะเลิกคอนเสิร์ตแล้วเขากำลังจะกลับเขาถ่ายคลิปเพื่อที่จะส่งไปให้เพื่อนเขาดูแต่จังหวะนั้นเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์พอดีนะคะ
น้องบอกกลับบ้านคนเดียวเพื่อนๆยังอยู่ในงานแล้วฝนตกหนักมากเขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบันไดเลื่อนคนเยอะมากก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วจู่ๆเนี่ยได้ยินเสียงกรี๊ดมองขึ้นไปไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็มีคนล้มลงมาทับ
น้องบาดเจ็บเดินไม่ได้มีคนมาช่วยพยุงส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีแผลที่แผ่นหลังแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะข้อขวาเนี่ยข้อเท้าขวาเนี่ยเย็บไปสิบห้าเข็ม ส่วนข้อเท้าซ้ายมีแผลถลอกนะคะ โอ้โห
แล้วตอนนี้เราเราเกิดความลำบากยังไงบ้างคะ
ก็หนูไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ค่ะ แล้วก็กินอะไรไม่ค่อยได้เพราะมันอ้าปากไม่ได้ หนูก็ไป เรียนไม่ได้ด้วยเพราะเดินไม่ได้อืม
นี่ต้องหยุดเรียนเลยกี่แล้วคุณหมอบอกหรือยังคะว่าต้องหยุดกี่วันอะไรยังไง
ไม่ได้บอกค่ะ แต่ว่า แต่ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยแบบอีกสิบวันต้องไปตัดไหม แล้วก็ต้องล้างแผลทุกวัน
นี่ค่ะคือข้อเท้าด้วยนะคะน้องคงจะมีปัญหาเรื่องการ เดินไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละนะคะ
นี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเย็บ